เรามาเรียนรู้ชีวิตจริงที่มันเกิดขึ้น
และสิ่งที่คนอายุสี่สิบต้องรู้สิบข้อ

พูดถึงคนอายุสี่สิบนี่โอ้โหเริ่มหวั่นนะอีกไม่นาน
สมัยก่อนเรานึกว่า สี่สิบ จะแก่ไง
ที่จริงไม่แก่นะ หรือแก่แล้วผมยังไม่แน่ใจ ผมว่ายังไม่แก่ยังไม่แก่
จริงแล้วคนประมาณสักสี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยมันเป็นวัยกำลังสร้างตัวใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ก่อนเขาบอกเลยนะเพลงสามสิบยังแจ๋วใช่ป่ะ ใช่ครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้ สี่สิบ เนี่ยมันเพิ่งเริ่ม เพราะชีวิตมันยาวขึ้นไง นะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้คนอายุยืนมากขึ้น
ใช่ ชีวิตเมื่ออายุ สี่สิบ นะครับ ต้องรู้อะไรบ้างอืม

คนอายุยังไม่ถึงสี่สิบก็รู้ได้

ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งรายได้มากขึ้นไม่ทำให้เรารวยขึ้น
รายได้มากขึ้นไม่ได้ทำให้รวยขึ้น
หลายคนนึกว่ามองเห็นว่าโอ้โหอีกหน่อยถ้ารายได้เยอะนะผมจะรวย
ไม่ใช่เลย เพราะหนี้สินมันมันเพิ่มขึ้นมากกว่า ใช่ มันต้องโฟกัสให้ให้ถูกจุด ทำไมอะฮะ เพิ่มตามตัว
ข้อที่สองข้อที่สองข้อที่สอง อายุมากขึ้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เราฉลาดขึ้น
แต่ก่อนผมนึกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยเนี่ยพออายุผมเยอะผมจะเก่งขึ้นเรื่อย ครับ
ไม่ใช่เลย มันอยู่ที่เราพยายามหาความรู้มากกว่า
เพราะปัญหาเนี่ยของโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเราเรามักจะแบบพอพอจบมหาลัยเราเราเลิกศึกษาไง ครับ ใช่

เหมือนเรียนจบคือจบการเรียนจริงมัน ไม่ใช่ไง เรียนจบมันเพิ่งเพิ่งเริ่มในการเรียนรู้เอง อืมครับ
เพราะที่จบมาเนี่ยมันแทบไม่ได้ใช้เลย ครับ
ผมจบการตลาดไงแต่มาทำการเงินไง
ซึ่งมันก็คนละเวกัน ซึ่งมันคนละเรื่องเลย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
ข้อที่สามเนี่ยผมเรียนรู้ว่าความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ทำให้เราตกต่ำ

ใช่ แต่มันขัดกับสมัยก่อนเพราะอะไรเพราะมัน อืม

ใช่ครับ จะทำธุรกิจแล้วมันไม่มีธุรกิจไง

คุณก็หาเงินได้หาเงินได้

ติดเกมรวยเป็นเศรษฐีได้

โอกาสมีอยู่เยอะแยะเพียง แต่ว่าอืม

ล้มเนี่ยคนเข้าใจความหมายผิดว่า

ทุกครั้งที่ล้มเหลวเนี่ยมันลุกขึ้นมามันเก่งขึ้นตลอด อ่า

นะครับแต่อย่าล้มเลิกแล้วกันนะครับ

เขาบอกว่าคนที่มีเงินมากและโชคดี

จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แต้มต่อ

ถ้าผมมีถ้าผมได้มีเงินมากมาย

บอกว่าสมมุติคุณมีคุณมีพระเครื่องอยู่เนี่ย

สิ่งสำคัญมันไม่มันไม่ได้สิ่งสิ่งที่แบบว่าเรามีอะไร ครับ

ได้เรียนรู้อะไรเราได้สร้างอะไร

ไอ้การที่เวลาเราได้อะไรมา

มันทำให้เราอีโก้สูงแล้วเราประมาท

ซึ่งถ้าเราเรียนรู้จากบทเรียนของคนที่ประสบความสำเร็จในอายุยังน้อยนะ

ผมเห็นบ่อยเหมือนกันคือเหมือนเขาได้อะไรมาง่ายมาเร็ว

ใช่ใช่คือไม่ต้องไปอิจฉาใครผมว่า
เราเราเริ่มจากจุดของเราดีกว่านะครับ

ถ้าคุณไม่ปฏิบัติ อืม
วันนี้ความรู้เยอะแยะถูกป่ะ นะครับเดี๋ยวนี้ ครับ

ไม่รู้ห้องส

หมดเลยถูกไหม เราได้มัน ใช่ครับ อยากรู้อะไรก็ search เข้าไปเลย
ง่ายมาก เลย นะครับดังนั้นถามว่าสิ่งสิ่งสำคัญในปัจจุบันเนี่ยไอ้ความรู้ตรงนั้นเนี่ย ง่ายมากครับ
ผมว่าเราต้องลองปฏิบัติว่าเหมาะกับเราป่ะ

คือความรู้ที่มันไม่เหมาะกับเราเนี่ยรู้ไปก็เท่านั้นแหละ
ปัญญาจะพาเราไปสู่ ไปสู่ความสำเร็จ โอเค ใช่ครับ
ข้อที่หกข้อที่หก ข้อที่หกเนี่ย
ลูกน้องและเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับมันไม่ใช่คู่แข่ง
สมัยก่อนเนี่ยเขาชอบแบบว่าเนี่ยคนเราจะดีมันต้องกดให้คนอื่นต่ำลง

ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือหรือเพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ย

ก็คือการช่วยเหลือคนรอบข้างสุดท้ายมันทำให้เราเนี่ย

นะครับ ข้อที่ เจ็ด

และเงินเนี่ยจริงๆมันอยู่รอบตัว

ปัญหาคือความความสามารถไม่ถึง
ฟังแล้วแบบโหดเจ็บปวดนะเนี่ย

ถ้าความสามารถคุณถึงเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยคุณคว้าโอกาสได้รอบตัวเลย

ถ้าเรายังติดอยู่ว่าโอกาสยังไม่เข้ามา

พัฒนาสิ่งที่คุณทำให้มันดีขึ้นไง

คุณพัฒนาฝีมือให้มันดีขึ้นนะ ครับ

อย่าใช้ชีวิตให้ดูดีในสายตาคนอื่น
สร้างภาพ
เพราะยิ่งคุณคุณพยายามดูดีในสายตาคนอื่นเท่าไหร่เนี่ย

อยู่แล้วแบบชีวิตทำไมไม่มีความสุขเลย

เพราะไปพยายามทำให้ดูดีในสายตาคนอื่น
คือพยายามจะเป็นแต่เราไม่ได้เป็นจริง

ถามจริงเราอาจจะไม่ได้อยากได้ไง

ต้องทำสิ่งที่เราทำแล้วชอบตัวเอง

ไม่มีใครได้อะไรมาโดยที่เราไม่เสียอะไร

ถ้าคุณเห็นคนคนดูดีหุ่นดี

ใช่ นะครับมันถึงมันถึงเป็นอย่างนี้ไง
นะครับข้อที่สิบเนี่ยนะครับ

เราเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำมากกว่า
แล้ววันนี้โอกาสเข้ามาเนี่ยคุณซัดให้เต็ม
ครับ นะครับ โอ้โหสิบข้อนี่

แต่ว่ามันเริ่มเข้าสู่ชีวิตจริงที่มันแบบ
โอ้มันเข้มข้นหนักหน่วงนะนะฮะ

เช้าวันศุกร์แบบนี้ลองถามตัวเองว่า
คุณเนี่ยถ้ากำลังจะสี่สิบหรือว่าสี่สิบแล้ว

แต่ถ้าเกิดยังไม่รู้เริ่มได้ใช่ไหมฮะ
ชีวิตเริ่มต้นเมื่อคุณอายุ สี่สิบ นะฮะ

วันนี้ต้องขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมนะครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาให้ข้อมูลกันนะครับ